ไปดูเรื่องสะเทือนใจของคนรักสัตว์กันหน่อยที่สงขราครับ
ลิงครับลิงสมเป็นฝูงใหญ่มันไม่มีน้ำกิน
มันเห็นฝาแท้งน้ำเปิดเอาไว้มันก็พาเฮโลลงไปสามสิบกว่าตัว
สุดท้ายขึ้นไม่ได้ตายหมู่ไปสิบเจ็ดตัว
มีชาวบ้านไปเจอถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปชมเลยครับ
ลิงก็เลยต้องพยายามหาน้ำหาอาหารเพื่อประทังชีวิตนะคะ
ภายในแท้งน้ำเปิดนี้มีลิงเข้าไปกินน้ำและก็ตายเพราะขึ้นไม่ได้
ไม้ที่เห็นอยู่ภาพนี้ค่ะคุณลุงคนนี้
ได้ช่วยลิงออกมาแล้วกว่า สามสิบ ตัว

นี่คือซากลิงทั้งหมดเลย ซากลิง ที่นอนเกลื่อน
ตายอยู่ในน้ำนะคะ เหม็นมาก

ซึ่งน่าจะเป็นประมาณสี่ห้าวันแล้วอะค่ะ

คุณลุงจะได้ยินเสียงลิงโหยหวนขอความช่วยเหลือ
ช่วยเท่าที่ช่วยได้ที่เหลือก็คือเสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำสองบ่อ ครับ
หรือว่าเป็นทีมนางฟ้าหมาจรสงขราก็เรียกกันว่าอาจารย์ก้อนะฮะ
อาจารย์ก็บอกว่าหกโมงเย็นของวันที่สามมิถุนายน
เอาอาหารไปให้ลิงที่เชิงเขาตังกวนครับในเขตเทศบาลนครสงขรา
มีคุณลุงคนนึงเดินออกมาบอกว่าเนี่ยมีเสียงเสียงลิงร้องออกมาผิดปกติ สองสาม วันแล้ว
พอเดินไปดูโอ้โหลิงตกอยู่ในแท้งน้ำเยอะแยะมากมาย
ลุงเองก็พยายามเอาไม้ไปพาดจากฝาแท้งลงไปในน้ำ
ลิงก็ไต่ขึ้นมาได้ประมาณสามสิบตัวได้
แต่ที่เหลือเนี่ยสิบกว่าตัวเนี่ยจมน้ำตายในแท้งทั้งหมดเลยครับ
เขาก็คาดการณ์ว่าลิงมันคงหิวน้ำมาก
ลงไปกินน้ำในแท้งกันเป็นฝูงนะครับ
แล้วก็ปีนกลับมาไม่ได้หมดแรง
วันนี้นายสมศักดิ์ตันติเสรณีครับนายกเทศมนตรีนครสงขาครับ
แล้วก็นายสัตวแพทย์กิติกรเจนภัยบูลนะครับ
ประสุทธิ์จังหวัดสงขรานะพร้อมกับเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ
ก็ไปพบแท้งน้ำซึ่งก่อมาเป็นปูนซีเมนสองแท้ง
ทรงสี่เหลี่ยมกับทรงกลมไม่มีฝาปิดนะฮะ
แล้วก็เป็นจุดที่พบซากลิงนะฮะแล้วก็ตายอยู่เป็นจำนวนมาก
แต่ว่าไปแท้งเนี่ยแท้งที่พบซากลิงคือแท้งลิงแท้งทรงกลมนะฮะ
มีขนาดความสูงสามเมตรลึกสักประมาณครึ่งเมตรได้
พบซากลิงในแท้งทรงกลมนี้สิบเจ็ดตัวด้วยกัน
ก็นำซากขึ้นมาจากแท้งแล้วก็นำไปฝังดินที่บริเวณชายป่าบนเขาตังกวนตามเดิม
นายสมศักดิ์บอกว่าเหตุที่ฝูงลิงมาตายเนี่ยคงมาหาน้ำกินครับ
เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนทิ้งช่วงไปนะบริเวณที่มีแหล่งน้ำอาจจะไม่มี
มันก็เลยต้องไปหาน้ำกินในแท้งน้ำแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถปีนกลับขึ้นมาได้
ส่วนฝาแท้งเนี่ยนะที่เป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยที่มันปิดแน่นอยู่เนี่ย
มันถูกขโมยไปครับก็เลยเปิดแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นมาบ่อยครั้งกับเรื่องของการขโมยฝาแท้งไป
ฝูงลิงสแหมดนะฮะทั้งที่อยู่ที่เขาตังกวนกับเขาน้อยเนี่ยประมาณสี่สิบตัวได้คุณผู้ชม
แต่มันแยกกันเป็นห้าฝูงมีชาวบ้านนำอาหารไปให้ตามจุดต่างต่างนะฮะ
แต่ลิงเนี่ยอาจจะเป็นฝูงที่อยู่บนวิหารแดงที่ลงไปกินน้ำแล้วก็ตายหมู่ในแท้งน้ำอันนี้นั่นเองนะครับ